มันแค่ป้ายสมมุติแค่ป้ายอย่างนี้
มันก็โดนเลยเหรอหรือว่าอังแอร์หรือเออหรือยังไง
ทีนี้มันมีพริตตี้สาวคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาเนี่ยเจอหลอกให้กิน
ยาเสียสาวกินเข้าไปเนี่ยจะร้อน
วาบถอดเสื้อผ้าตัวเองโดยที่ไม่
รู้ตัวส่งเสียงคลาง

เขาบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของลูกค้าต่างชาติที่เรียกเขาไปดื่มสุราด้วยกัน

คือหญิงสาวคนนี้เขาโพสต์เตือนภัย
เขาบอกว่าเพื่อนสาวเขาตกอยู่ในอันตราย
เพราะว่าโดนหยอดยาเสียสาวจนหมดสภาพ
มีอาการร้อนทั้งตัวเลยต้องถอดเสื้อผ้าออก
อ้วกอาเจียนแทบไม่ได้สติ
ต่อมาพบว่าหญิงสามรายดังกล่าวโพสต์
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า
โดนลูกค้าต่างชาติหยอดยาเสียสาว
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องคนหนึ่งก็เคยโดนเช่นกัน
และโดนข่มขืนและยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นะครับ
มอมยาเสียสาวอีกคนหนึ่ง
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ

วันเกิดเหตุเนี่ยทำงานที่ร้านแถวทองหล่อ
ก็รับหน้าที่นะไปเติมเหล้าให้แขก
คุณผู้ชมก็คงจะเห็นว่าเขาทำแบบไหนนะ
ก็เดินไปเติมเหล้าไปคุยไปเชียร์ต่างนานนะครับ
เติมเหล้าให้กับคนที่มาทานอาหารในร้านก็ดื่มเหล้ากันไป
ก็จะทำเป็นปกติเดือนละเจ็ดวันแปดวันบ้างช่วง
ช่วงเกิดเหตุมีการชงเหล้ากับลูกค้าต่างชาติ
คนหนึ่งเป็นนุ่มเกาหลี
แต่ผู้ชายคนนี้เข้ามาด้วยกันกับเพื่อนสี่ห้าคน
ตนเองก็ดื่มกินเหล้ากับลูกค้าตามปกติเหมือนที่เคยทำ
จนร้านเนี่ยปิดก็พบว่ามีอาการเมามากเลย
ก็เลยเรียกแท็กซี่ไปที่คอนโดแถวรัชดา
ก่อนที่เขาจะไม่รู้สึกตัวอีกเลยนะครับ
หลังจากลงแท็กซี่ไปเธอจำอะไรไม่ได้เลย
มาเนี่ยประมาณสักบ่ายโมงของอีกวันหนึ่ง

รู้ไหมเนี่ยพอลงจากรถมาเนี่ย
อ้วกที่หน้าคอนโดจนเพื่อนกับรบพอเนี่ย
ต้องช่วยกันพยุงขึ้นไปที่ห้อง
เขาบอกว่าเขารู้แค่ว่าเขารู้สึกร้อนอยู่ข้างในมาก
เพื่อนก็บอกว่าเธอเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะ

จนตอนนี้อาการยังแย่อยู่นะฮะ
เพื่อนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่รู้สึกตัว
เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าน่าจะถูกหยอดยาเสียสาว

ชงเหล้าให้แขกที่ร้านเนี่ยมีพิตตี้ไปชงเหล้าให้แขก
แต่ไม่มีใครโดนเหมือนตัวเองเลยเธอโดนคนเดียว

พอเราลงจากแท็กซี่ คือพอเราลงจากแท็กซี่อะ
คือเรากระโดดกอดเพื่อนเราอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเป็นเพื่อนก็กระโดดกอดแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเราอ้วกอ้วกตรงบันได แล้วก็ เพื่อนก็ยามก็พา เข้าลิฟต์แล้วก็ขึ้นห้องพอเข้าห้องไป
แล้วก็แบบร้องร้องร้อนร้อนแบบวูบวาบไปทั้งตัวบอกอยากอยากอยากแก้ผ้าแบบอยากแก้ผ้าแบบมีอารมณ์อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ เนี่ย ฮะเธอก็ยังบอกว่าเธอเนี่ยทำงานมาหลายปีนะไม่คิดว่าจะมาเจอกับตนเองเลยตอนนี้ก็ยังมีอาการใจสั่นอยู่หายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับแล้วก็ไม่กล้าไปแจ้งความเพราะว่ากลัว
มันเกิดขึ้นก็เดี๋ยวไปปรึกษากับผู้จัดการร้านก่อน
เดี๋ยวทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

ก็จะดำเนินการแจ้งความตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เพราะว่าตัวเองนั้นก็เป็นผู้เสียหายกับเรื่องนี้นะครับ

ตกลงมันมีหรือมันไม่มีอุปทานหรือว่าอย่างไร
เรื่องนี้นายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าออยออกมายอมรับคุณผู้ชม
บอกว่ากลุ่มยาแบบนี้มันมีอยู่จริงค่ะ

แต่มันไม่ใช่ยาที่ขึ้นทะเบียนกับออย.
เพราะมันไม่ได้มีสรรพคุณทางยาทางรักษาโรคหรือประโยชน์ทางการแพทย์ใด
จะให้ขึ้นทะเบียนเป็นยาสัตว์ก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปแน่นอน
ส่วนใหญ่คือการลักลอบวางขายในอินเตอร์เน็ต
ซึ่งอินเทอร์เน็ตแพร่หลายเหลือเกิน หาซื้อกันได้ง่ายเลยทีเดียว ครับ
บางครั้งเขาบอกว่าจะเอาไปใช้กับการผสมพันธ์ม้า
เพื่อให้ม้ามันมีอาการติดสัตว์มาก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือผิดกฎหมายทั้งหมดค่ะ
เพราะมันเป็นยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
หากมีการครอบครองก็จะมีโทษตามพรบยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ แล้ว

จำคุกไม่เกินสามปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
อธิบายอาการของยานี้กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
มาฟังกันดีนะสำหรับใครที่แบบเป็นสายปาร์ตี้
ชอบไปเที่ยวสาวระมัดระวังกันนะคะ
ยาประเภทนี้เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยนะ
มันจะออกฤทธิ์เร็วมาก สามสิบ นาทีมาแล้ว

ขึ้นอยู่กับสารเคมีของตัวยา

ขนาดอยากแก้ผ้าเหมือนที่ผู้เสียหายคนเมื่อสักครู่นี้พูด
ก็มีแต่ไม่ได้ทำให้มีอารมณ์ทางเพศในทันทีนะคะ

อย่างเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอลนั่นแหละ
อกจากนี้มันมีผลข้างเคียงด้วย

สูญเสียความทรงจำชั่วขณะค่ะ
ก็เลยทำให้เหยื่อไม่สามารถจดจำที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ก็คือถ้าโดนข่มขืนก็จะไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้

ฤทธิ์ยาเนี่ยมันจะไปกดการหายใจ

ถ้ามันกดมากเข้าอาการอาจถึงขั้นโคม่าและเสียชีวิตเลย

ส่วนใหญ่ที่เคยเจอก็คือปัญหาเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศซะมากกว่า
เพราะฉะนั้นคนทำงานกลางคืนก็ดี

พ่อแม่เตือนเสมอนะเด็กจะไปเที่ยวไม่ว่าหรอก
แต่เครื่องดื่มขอให้ไปหยิบเอง

ดีที่สุดคือซื้อแบบขวดแล้วเปิดเองหรือว่าเปิดให้เห็น
อย่ารับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้าเอาชวนไหนแลกแก้วกันชนแก้ว
อย่าเด็ดขาดเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
รู้หน้าไม่รู้ใจหน้าตาดีแต่งตัวดี
ใครจะไปรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่
มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้บ่อยแหละเจอกันชนแก้วแลกแก้วกันดื่มอย่างนี้

ระวังกันด้วยนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงนะ

ผู้ชายก็ต้องระวังคุณไม่ใช่ว่าแต่ผู้หญิง
เพราะบางทีเอารูดทรัพย์ก็มีถูกไหม นะฮะ